มีใครหางานอยู่ไหมคุณผู้ชมฮะไปดูตามเว็บไซต์ที่เขาประกาศหางานแบบนี้
ระวังหน่อยจะไปเจอเว็บพนันเขาหาคนมาทำงานด้วย
ผู้ชายคนนี้คุณผู้ชม เขาก็ไปทำงานเป็นแอดมินปรากฏว่าโดนแก๊งเว็บพนันออนไลน์
อุ้มไปกระทืบอะ จนบาดเจ็บ แล้วก็บังคับเอาเงินสี่หมื่นด้วยครับ อ้าวค่ะ
สุดท้ายต้องมาร้องเพจสายใหม่ต้องรอดเลย อ๋อนี่เราเปิดตาให้เห็นสีโอ้ตาตาช้
เป็นแผลพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ คุณชนนาทีแก้วแสนเมืองครับอายุยี่สิบหกปี
ก็เอาหลักฐานมาร้องกับเพจนี้ครับหลังจากโดนแก๊งพนันออนไลน์อุ้มจากชลบุรีนะ
มาที่สมุทรปราการแล้วก็บังคับขู่เอาเงิน คุณชนนาทีโดนทำร้ายจนบาดเจ็บครับ
ในซอยพัฒนานิเวศตำบลบางเมืองที่สมุทรปราการเขาเล่าให้ฟังว่าเขาหางานผ่านอินเทอร์เน็ต
เมื่อสามเมษายนที่ผ่านมาเจอพอดีเลยไปเจอประกาศในเว็บเว็บหนึ่ง
กำลังหาคนไปร่วมงานอยู่คือเดาว่าลักษณะพวกนี้คุณผู้ชม
เขาจะประกาศหาว่ามาทำงานลักษณะเป็นงานออนไลน์
เป็นงานออนไลน์รายได้ดีด้วยนะง่ายแค่ตอบแชทลูกค้าพี่เบิร์ต
สนใจไหมล่ะ ไม่เอาอะงานผิดกฎหมาย
ทีนี้คุณชนนาธีครับทักไปสอบถามเออข้อมูลการสมัครเป็นยังไงครับ

นัดเขาไปเจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในชนบุรี

ผู้ชายชื่อเคผู้หญิง ชื่อกุ้งนาง ค่ะ
ก็มาเล่าให้ฟังคุณชนนาทีคุณฟังนะ

ก็คือเพิ่งมารู้ตอนนี้แหละ

ตอนนั้นไม่รู้คิดว่าเป็นงานออนไลน์ธรรมดา
ดูในเว็บไม่รู้มารู้ตอนมานัดเจอกัน
ทีนี้อ้าวคุณชนนาธีก็ตกลงร่วมงานด้วยนะ
ฝั่งผู้ชายที่ชื่อเคให้เงินเข้ามาหมื่นหนึ่ง
เป็นค่าจ้างไปโปรโมทเว็บพนัน
ก็เลยนำไปโพสต์ในกลุ่มต่างเพื่อจะหาลูกค้าครับ
นี่แหละคุณผู้ชมเป็นที่มาว่าเวลาเราเข้าไปดูในเพจ
หรือดูในโพสต์อะไรที่คนมาคอมเมนต์เยอะ
จะมีคนไปแปะลิงก์อะไรพวกนี้

เอาไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆหาลูกค้ามาเป็น

จนได้สมาชิกมาแต่ทีนี้ไม่มีคนไปตอบแชทลูกค้า

คุณชนนาธีชวนเพื่อนมาเป็นแอดมินอีกสองคน
ในเคก็ให้เพิ่มเงินมาอีกหมื่นหนึ่ง
ให้หาสมาชิกมาเพิ่มนะคุณชนนาทีนะ
มีลูกค้าทักมาว่าฝากถอนเงินเข้าระบบไม่ได้
พอท้วงไปเนี่ยปรากฏในเคไม่พอใจครับ
จนวันที่เก้าเมษายนวันเสาร์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทุ่มหนึ่งนะ
เคก็เลยนัดคุณชนนาทีมาเจอที่ชนบุรี
พร้อมกับชายแต่งกายคล้ายตำรวจสองคน ค่ะ
มาบังคับตัวคุณชนนาธีและแฟนเนี่ย
ขึ้นรถอุ้มมาเลยมาที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วมีนายเคกับแฟนนายเคขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยมาด้วย
ระหว่างทางเขาก็โดนซ้อมอยู่ในรถเนี่ย
แล้วก็โดนบังคับให้เอาเงินมาสองหมื่นที่ให้ไปตอนแรก
เอาคืนมา สองหมื่นเอาคืนมาอ๋อ
จนถึงบ้านหลังเกิดเหตุครับบ้านหลังนี้คุณผู้ชม

แล้วก็เอาเงินมาคืน สี่หมื่น บาท ถึงได้ถูกปล่อยตัวมาช่วงตี
ของวันที่สิบเมษายนโอ้โหตาช้ำม่วงแบบนั้นเลย
หลังหูด้วยคุณผู้ชมที่โดนซ้อมเข้าไป ทั้งตัวคุณชนทีกับเพื่อนรวมสี่คน
ก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ ที่นายเคขี่มากลับชลบุรีแล้วก็ตัดสินใจมาร้องเพจสายไหมต้องรอดครับ
ต่อมาสมาชิกเพจสายไหมต้องรอดคุณอาชาเนี่ยก็พานายชนนาทีผู้เสียหายไปแจ้งความกับ
รองผู้กำกับสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการครับ
ตำรวจก็พาไปชี้ที่จุดเกิดเหตุนี่แหละฮะ แต่คนในบ้านไหวตัวทันหนีไปได้นะ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะสอบสวนเพิ่มและติดตามแก๊งพนันมา

ที่น่าติดใจและน่าตามต่อเนี่ยคุณผู้ชม
นัดคุณชนนาธีไปที่ชนบุรี
เขาบอกว่ามาพร้อมกับชายแต่งกายคล้ายตำรวจสองคนเนี่ยนะ

ต้องสืบต่อนะฮะ